จากเรื่องของเยาวชนกับเรื่องของเครื่องดนตรีไทยแล้ว

เป็นวัฒนธรรมของชาวอาขาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เขาเปิดงานโลชิงช้าประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามครับ
โลชิงช่ากันเถอะนะฮะมา

ใจตชดอนุสรณ์นะฮะตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน
เป็นประจำทุกปีเลยนะครับ
โดยเป็นการเปิดเทศกาลก่อนจะมีการเก็บเกี่ยว
พืชผลของชาวกลุ่มชาติภัณฑ์อาขานะครับ
โดยประเพณีการละเล่นชิงช้าที่ทำด้วยโครงไม้สี่เสา
โค้งเป็นทรงกลมที่เรียกว่าโลชิงช้าแบบนี้นะครับ
มีการผูกเชือกไว้ตรงกลางและให้ชาวบ้านได้เล่น
รวมทั้งการละเล่นไม้หมุนที่เรียกว่ากะลาล่าเชอ
ควบคู่กันไปด้วยนะครับ
แล้วก็มีเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรม
การแต่งกายอาหารการกินการแสดงทางวัฒนธรรม
การร้องบทเพลงสวยงามนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยว
ชาวไทยและชาวต่างประเทศก็ชื่นชมนะครับ
นอกจากจะเห็นเรื่องของเครื่องแต่งกายที่มีเอกลักษณ์

ยังได้เห็นยังได้ทดลองในการโล้ชิงช้ากันอีกด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวนะ
ท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นไม่เคยเล่นนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ช็อตโดนดึงนะ
ทำไม ไม่กล้าขึ้น ไม่กล้าขึ้นนะ
นี่ถือว่าเป็นชิงช้าเตี้ยนะ
บางที่คุณเคยเห็นใช่ไหม

เออนะฮะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่งดงามของเขานะครับ
ภายในงานนะครับก็เมื่อสักครู่เห็นแล้วการจัดแสดงของชาวอาขา
โดยเฉพาะการเต้นกระทุ้งไม้ไผ่การละเล่นพื้นบ้านอื่น
การประกวดอาหารชนเผ่าและการตำข้าวนะครับ
สำหรับประเพณีโลชิงช้าถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรรม
ที่มีคุณค่าด้วยภูมิปัญญาของชาวอาขานะครับ
ที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวันโดยมีการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน
ได้มีความรักความผูกพันในชาติภัณฑ์ของเขาด้วยนะครับ

เล่นกันได้หลายคนพร้อมกันนะคะน่ารักดีนะคะ
สนานสร้างความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับ
อย่างที่บอกว่าชิงช้ายังเล็กอยู่นะ

อันนี้เป็นแบบทดลองเป็นแบบทดสอบเท่านั้นนะคะ